คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพามาดูปัญหา ของแม่ๆกันหน่อยครับ
ส่วนใหญ่เวลามีลูกเล็กเนี่ยลูกร้องปลอบยังไงก็ไม่หยุด
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้เขาหยุดตัวเองได้หยุดยังไงไปดูกันเลยค่ะ

ฟังตัวเอง เงียบ
ร้องอยู่ดีก็บอกเงียบ
แล้วก็เงียบไปแล้วก็ร้องมาใหม่แล้วบอกเงียบ

ใครเห็นคลิปนี้ก็ยิ้มนะคะ
ในความไร้เดียงสาแล้วก็น่ารักของหนูน้อยคนนี้ค่ะ
น้องร้องไห้เองแล้วก็สั่งตัวเองหยุดได้ด้วยค่ะ
ดูไปก็ขำไปอะค่ะคลิปนี้คุณแม่น้องถ่ายเอาไว้ได้นะคะ

โดนดุร้องไห้เองและเงียบเอง
สั่งตัวเองบอกว่าเงียบเงียบเงียบ ครับ
ขำก็ขำสงสารก็สงสารลูกชายแม่ คือ
คือเด็กคงคุ้นเคยเหมือนกันนะเวลาร้อง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเงียบหยุด
ทีนี้เด็กก็ฟังทุกวันทุกวันเวลาร้องก็คงมีคำสั่งแบบนี้

ทีนี้ไม่มีแม่ไม่ได้บอกให้เงียบไงสรุปบอกตัวเอง เออ

คุณผู้ชมคลิปนี้ถูกแชร์ไปเยอะทีเดียวค่ะ
คนที่เข้ามาก็แสดงความเห็นชมน้องว่าน่ารัก
ร้องเองเงียบเองปิดสวิตช์ตัวเองได้นะคะ
ก็เป็นคลิปน่ารักแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะ
มาฝากกันในช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ ครับ